ชวนคุณผู้ชมทุกท่านรวมถึงสองท่านด้วย

ทราบอาการป่วยของคุณแม่ด้วย

ที่เราได้เห็นน้ำตาของน้องพีพีกฤษฏ์

แล้วก็พยายามจะไปอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดครับผม
ก็เขาก็ทำดีที่สุดแล้วครับก็ทำการตรวจอะไรหลายๆอย่างไว้ไว้เยอะมากๆแล้วเหมือนกันครับผมก็ที่จริงก็ เป็นห่วงครับเป็นห่วงมากๆแล้วก็ ก็อยากให้อยากให้คุณแม่ หายไวๆมากกว่าครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือวินาทีเปิดใจทั้งน้ำตาของน้องพีพีค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยก็คือได้อัปเดตอาการป่วยของคุณแม่นะคะ

คุณแม่เพิ่งกลับมาจากเที่ยวต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะก็กลับมาปกตินะคะ
ทางคุณหมอและทีมแพทย์ก็วินิจฉัยนะคะก็วิเคราะห์บอกว่า
อย่างที่เราทราบกันนะคะตอนนี้ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็มีการอักเสบขึ้นไปที่สมองเลยทำให้คุณแม่ยังไม่ได้สติในตอนนี้ค่ะ
เพื่ออัปเดตอาการของคุณแม่แต่เราก็จะทิ้งงานไม่ได้นะคะ
คืออัปเดตอาการคุณแม่รายชั่วโมงเลยนะคะ
และขอให้คุณแม่กลับมาแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยเหมือนเดิมนะคะ
ก็ส่งกำลังใจให้คุณแม่ของน้องด้วยนะคะ

ไปดูอินสตราแกรมของคุณแม่กับคุณพ่อ
คุณแม่คุณพ่อเขาชอบลงรูปคู่กัน
แล้วก็แคปชั่นแบบน่ารักให้กำลังใจ

คือครอบครัวน่ารักมาก ใช่

ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคุณผู้ชมค่ะ